ไปต่อกันที่เรื่องดีบ้างดีกว่านี้ค่ะ
เมื่อวานนี้ค่ะแถวมหาชัยมีการเปิดศูนย์การค้านะคะ
ยิ่งใหญ่อลังการเลยแต่ประเด็นอยู่ที่ว่ามีเวียกับน้องเบลล่านะคะ
ไปร่วมงานซึ่งเป็นงานคู่ครั้งแรกของพวกเขาด้วยนะ
งานนี้บอกเลยว่าหวานกระจายฟินกระจายแฟนคลับนี่

ห้างแตกจริง ๆ คุณกรี๊ด มากๆ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศกัน สักเล็กน้อยคุณ โอ้โฮ ค่ะ
หลังเวทีมีการพูดคุยอะไรก่อนขึ้นเวทีไหมคะ
ก็ไม่ได้คุยอะไรเป็นพิเศษค่ะส่วนมากก็คุยเรื่องคิวมากกว่า
เป็นการทำงานร่วมกันแบบที่ทุกคนเห็นครั้งแรกอะไรอย่างนี้มากกว่า

แล้วก็มีโอกาสได้ร่วมงานกับน้องเนี่ยมันสบายอยู่แล้วนะครับ
เพราะว่าจริงแล้วคือเราก็มีโอกาสได้เจอกันอยู่แล้ว
หวานอยู่แล้วหรือเปล่าล่ะครับก็ต้องลองลองมาอยู่กับพวกผมนะฮะ
ถ้าเราจะสัมภาษณ์คู่ในงานต่อไปอะไรอย่างนี้ก็ได้อยู่แล้ว
แม่เสียดายไม่มีสัมภาษณ์คู่นะคุณผู้ชม
เมื่อวานบอกเลยดิฉันไปร่วมงานด้วยแล้วเขินหนักมาก
สองคนช็อตให้ดอกไม้กันนี้มองตากันหวานซึ้งเปรียบเสมือนงานวิวาหรือเปล่า
ไม่นะสายตานี่จริงใจหวานเยอะมากแล้วแฟนคลับเยอะมาก
รี๊ดกันห้างแตกย้ำห้างแตกจริงค่ะคุณผู้ชม
แต่เชื่อว่าถูกใจแฟนคลับหลายคนเพราะว่ามีภาพคู่ออกมาเยอะมากเลยเมื่อวานนี้